ขอสมกเขาขอมานะสำหรับทุเรียนเลอเวอร์
ถ้าขึ้นรถเมย์ก็อย่านำขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น
เขาเตรียมจะปิดให้บริการแล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้
แอปพลิเคชันนี้เลยน่าจะเคยเห็นกัน
เป็นแบบกระเป๋าเงินออนไลน์มาเกือบสี่ปีล่าสุดก็ประกาศยุติให้บริการอย่างเป็นทางการ
โดยมีการแจ้งยุติโปรโมชั่นกับร้านค้าที่ร่วมรายการทั้งหมดมาตั้งแต่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาแล้วครับ
และมีการแจ้งให้ผู้ใช้บริการแอปทุกคนถอนเงินออกจากแอปภายใน สิบสี่ มิถุนายน ย้ำนะครับ สิบสี่ มิถุนายน
และจะยกเลิกการให้บริการกับร้านค้าที่ร่วมรายการทั้งหมดในวันที่ สิบห้า มิถุนายน และแอปจะปิดตัววันที่ สามสิบ มิถุนายน
ดังนั้นคุณผู้ชมใครใช้แอปนี้อยู่อย่าลืมถอนเงินออกด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคนที่ชื่นชอบทุเรียนครับทางขสมกออกมาขอความร่วมมือกับผู้โดยสารไม่เอาทุเรียนขึ้นรถเมล์เพราะจะไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่น
ซึ่งกฎกระทรวงกำหนดความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในระหว่างการโดยสารกำหนดไว้ว่าไม่นำสิ่งของที่มีกลิ่นแรงอันอาจก่อความรำคาญแก่ผู้อื่นขึ้นบนรถเว้นแต่จะได้จัดเก็บให้มิดชิดโดยปราศจากกลิ่นแม่แต่ทุเรียนก็ให้ ปิดให้มิดชิดแล้วปราศจากกลิ่นนี่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ
โดยหากมีกลิ่นเล็ดรอดออกมาทางกระเป๋ารถเมล์สามารถจะเชิญผู้โดยสารท่านนั้นลงจากรถได้ครับ
นอกจากทุเรียนแล้วเนี่ยอาหารกลิ่นแรงอย่างอื่นก็ขอความร่วมมือไม่นำขึ้นรถเมล์นะครับ
ขบวนรถชานเมืองกรุงเทพฉะเชิงเทรากรุงเทพ โดยเพิ่มตู้ปรับอากาศพ่วงเพิ่มไปอีกสองขบวนครับเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารลดความแออัดและเพิ่มทางเลือกให้กับผู้โดยสารโดยจะคิดค่าโดยสารเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท โดยเส้นทางนี้คุณผู้ชมฮะเป็นเส้นทางนำร่องเริ่มให้บริการวันนี้ เป็นวันแรกครับ
ก่อนจะเพิ่มในเส้นทางอื่นต่อไป สามารถสำรองที่นั่งผ่านระบบ D-Ticket ได้ในวันเดิน